เป็นมาลัยไทยรัฐไม่ใช่มาลัยนะจ๊ะที่เราขึ้นสองคนนะคะ
ก็คือดาราดังคุณผู้ชมที่เซ็กซี่สตาร์
ขึ้นปกหน้าหนึ่งไทยรัฐของเราค่ะ

ใช่โตเป็นสาวสะพรั่งหันมาเอาดี

แต่ว่าพอช็อตเจอช็อตนี้เข้าไปที่ถ่ายมาลัยไทย

ดิฉันว่าตอนนี้ช่างภาพในสตูไม่ได้มองเราเลยนะคะ
โอ้โหเนื้อนมไข่ไม่มีพร่องค่ะ
แถมขาเอวเอวคลอด แม้จะแต่งงานออกโรงออกย่างออกเรือนไปแล้วนะคะ
ก็ไม่ทำให้ดีกีความเผ็ดร้อนของนางลดไปเลย

อันดับสามค่ะเป็นนางเอกรุ่นเล็กจากวิกลาดพร้าวนี่เลย

เฉียวเก๋เท่อินเทรนด์นะคะ
ตอนนี้ช่างภาพไม่สนใจเราเลยค่ะดิฉันอยากเครื่องข่าวนี้ทิ้งมากเลยนะคะ
อันดับสี่ค่ะนางเอกมาแรงจากวิกหมอชิดน้องนาวที่สานาท
นี่คว้าไปครองขอแหวกแนวเซ็กซี่แบบ sport fit and firm ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าจะมีหวานใจเป็นพี่นิววงศกรแล้ว
แต่เธอก็ไม่ขาดตกบกพร่องเรื่องเห็นไหมคะ

ปิดท้ายกับน้องสาวดิฉันเองเชอเบลค่ะ
เผ็ดร้อนทั้งฝีมือการแสดงการให้สัมภาษณ์ลีลาทั้งหลายทั้งปวง
ตานางนี่นะ ใช่ ยั่วยวนมาก
นะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าปีนี้ค่ะนะคะปีหน้าเนอะ
จะมีสาวสวยคนไหนนะคะได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐแน่นอน
ที่ติดโพลกันมาห้าคนนี้ถือว่าเป็นแบบหน้าใหม่นะ
สำหรับในความแบบในลุคเซ็กซี่ของเขานะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะให้สาวหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะ